เลือกเนี่ยมันก็คือโรงเรียน โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวแถวย่านสุขสวัสดิ์นะคะแล้วทีนี้น้องก็กลับเองได้เราเราไปส่งพี่สาวไปส่งพี่
ส่งเขาตอนหกโมงเช้าถึงโรงเรียนโอเคปกติ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับเอง เขากลับเองได้ไม่ต้อง
เป็นห่วงเพราะว่ามันเวลาการสอบมันถึงสี่โมงเย็นไม่อยากให้นั่งรอนาน
ก็เขาบอกว่าโอเคถ้าเกิดกลับไม่ได้กล้าบอกพี่นะเดี๋ยวพี่จะมารับ

หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็สอบเสร็จสี่โมง
โมงกว่าเนี่ยเขาก็โทรบอกว่ากำลังกลับนะ
แล้วห้าโมงครึ่งเขาถึงตรงกรมศูนย์เขาถ่ายรูปมา

แล้วเขาก็หายไปเลยจากหลังจากนั้น
จนกระทั่งหกโมงกว่าเนี่ย
ก็มีมีพี่ชายเขาได้รับจากแจ้งจากเพื่อนเขาที่เป็นร่วมว่า
ว่าน้องถูกแทงว่าก้าวถูกแทง
ก็หลังจากนั้นก็ก็ไปที่โรงพยาบาลเทพธารินกันเลย
เราก็ไปไปอยู่กันที่โรงพยาบาลแล้วจนกระทั่งถึงมือหมอ
แล้วก็น้องก็ไม่รอด
ตัวน้องเนี่ยค่ะมีเคยมีต่างสถาบันอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีเลยไม่มีจริง
ครับโดยอุปนิสัยของน้องเป็นคนยังไงครับน้องก้าว ก้าวเป็นคนที่

เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายเป็นคนที่ช่วยเหลือทุกอย่าง
อาจารย์เพื่อน งานโรงเรียน
ก้าวเป็นคนที่ช่วยจริงแล้วก้าวไม่เคยเกี่ยง

เขาเคยเล่าอะไรให้ฟังไหมคะว่าเขาถูกใครตามหรือว่า
ไม่มีเลยเรื่องพวกนี้เราไม่ได้ไม่มีในในตัวก้าวเลย
เคยเคยบ่นกลัวหรือเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าโรงเรียนคู่อริอะไรอย่างงี้ไหมครับเคย ไม่
ไม่เคยเจอเหมือนกัน ไม่เคยเจอเหมือนกัน
ไม่เคยมีว่ามาโดนอะไรแบบนี้เลย
เพราะว่าเราก็ระวังน้องเราทุกวันตามทุกวัน
เราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงไอ้การที่จะเผชิญหน้ากันให้เขาอยู่แล้ว
หก จริงๆทุกอย่างใกล้จบแล้วเนาะ ใกล้จบ

แล้วปัดฉิมที่เป็นงานที่เก้ารอ มากรอมากมาก รอ มาก

ได้มีโอกาสคุยกับตัวผู้ก่อเหตุหรือยังคะ ยังค่ะ

ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงครับที่บอกว่าน้องเขารอเพื่อการปัจฉิมเพราะอะไรครับ
เขาเฝ้ารอวันจบค่ะเขาเฝ้ารอวันที่ทำให้
ทำให้แม่มันเป็นหนึ่งขั้นของเขาว่าเขากำลังจะจบมหก

เขารักเพื่อนเขารักเพื่อนฝูงเขามาก
เห็นว่าน้อง เห็นว่าน้องมีความใฝ่ฝันนะคะว่าอยากจะเป็นทหาร
ใช่เขาเป็นคนที่ชอบทหารชอบเครื่องหมายทหาร
ชอบชอบชอบทุกอย่างที่เป็นทหารค่ะชอบตั้งแต่เด็ก

ใช่แล้วเขาก็ไม่ได้ชอบแป๊บเขาก็ชอบตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเขาโตเป็นนุ่ม
เขายังชอบอยู่เขาก็ขอยึดมั่นในของเขา

ใช่ ปกติน้อง
ช่วยครอบครัวยังไงบ้างครับเห็นบอกว่าต้องไปแพ็คครอบครัว
เก้านี่ โดยหลักๆเราก็จะแบ่งงานบ้านกันอยู่แล้ว
เราไม่ได้แบบให้น้องอยู่กันสบายเราก็จะแบ่งเราก็จะแบ่งหน้าที่กัน
ก้าวจะทำทุกอย่างงานหนักๆก็ก้าวจะเป็นช่างไฟ

ก้าวเป็นคนดูพัดลมแอร์

มีโอกาสได้ได้ดูใจน้องครั้งสุดท้าย
ถ้าถ้าน้องอยู่ตรงนี้ รับรู้พี่อยากบอกอะไรกับน้อง
น้องน่าจะรู้ว่าแบบที่พี่ดุ พี่ว่าพี่เตือนพี่ไม่อยากให้กลับบ้านดึก
พี่ไม่ให้ขับมอไซค์พี่ พี่โทรตามพี่โทรจิกมันเพราะว่าอะไร
ที่อยากให้เปลี่ยนเสื้ออยากให้ให้ให้ระวังตัวเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรค่ะ
มันเป็นสิ่งที่พี่กลัวมาตลอดแล้วมันก็เกิดขึ้นจริง
ที่บอกว่าให้เปลี่ยนชื่อแสดงว่าเราเองก็กังวลใจในเรื่องของโรงเรียนคู่อริเหมือนกัน
ใช่ค่ะเราเราก็เราก็เชื่อ พยายาม ใส่เสื้อคลุมทุกวัน แต่มันก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้น แต่น้องก็พยายามใส่เสื้อคลุมนะเสื้อยืด
ถ้าได้ฝากถึงตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะอยากจะบอกอะไรกับเขาคะ
มันนึกคำพูดไม่ได้เลยค่ะว่า

รู้สึกว่า มัน
ถอยหลังด้วย มันมัน
มันมันไม่รู้ว่ามันพูดไม่ออกอะมันจุกอะ
ยังไงนะครับคุณแม่คุณแม่อยากให้